ติดตามในช่วงสะบัดรอบกรุง
จะบอกให้ว่าร้านนี้ร้านดังระดับตำนาน
งสิงโภชนา ริมน้ำ
ถ้าคุณแค่เสิร์ชคำว่าร้านอาหารริมน้ำนนทบุรี
ร้านนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ถูกต้องฮะโอ้โหดู

แล้วทีเด็ดของเขาคืออะไร

อันนี้ผัดแบบว่าน่า จะเป็น เนื้อตรง กล้ามการปรุงผักราด คะน้า
กำของกุ้งกุ้งแม่น้ำ
คือตัวหนึ่งเนี่ยใหญ่เท่าจานเลยนะคะแล้วดูหัวมันมันมันกุ้ง

แล้วที่สำคัญของหวานเขาก็มี

เขาสั่งเยอะขนาดนั้นยังเช็คบินมาไม่กี่พัน

มีโอกาสลองไปทานกันดูหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวเราให้นะ
ศูนย์ สอง ห้า แปด สาม แปด หก สาม หนึ่ง ลอง โทรไปกันดู และ ที่สำคัญต้องขอขอบคุณภาพนี้ที่ไปรีวิวมาให้เราด้วยนะครับอา ค่ะ นะคะ
จ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ